มิวนิษฐาคุณผู้ชมน่ารักมากนะคะ
ซึ่งอย่างที่ทราบตอนนี้มิวนะคะนางก็มีแฟนเป็นคุณไฮโซเซนค่ะ
เมื่อก่อนจิ้นมากกับพี่โป๊ปนะแฟนคลับเยอะมากจริงค่ะ
ปรากฏไปเจอนางถือช่อดอกไม้ช่อใหญ่
นึกว่าใครให้มานะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะนี่ช่อนี้เลย
ที่เอ็มคอเทียงานเมื่อวานก่อนหน้านี้นางเพิ่งไปเที่ยวกับไฮโซเซน

คุณผู้ชมซึ่งไปเที่ยวญี่ปุ่นกันมาก็สวีทกันนั่นแหละค่ะ
เห็นบอกว่าดิฉันบอกก่อนเลยจะแต่งแล้วนะ
เพิ่งคบเนี่ยเขาคิดอยากแต่งเพราะว่าไฮโซเซนคนใส่แว่น
เธอเขาก็แบบว่าเงียบไฮโซเซนอยากแต่งงานมาก

คือเขาไปกับมีแต้วมีเต้ยแต่เขาสลับกัน
เพราะว่าที่เล่นสกีเนี่ยคือมันคนเต็ม

ก็คือลงรูปเนี่ยก็คือลงรูปคนเดียว

ทั้งเรื่องความรักไฮโซเซนทริปญี่ปุ่น
รวมไปถึงเรื่องพี่โป๊ปด้วยนะคะ

มีหนุ่มให้ค่ะพูดเล่นค่ะแฟนคลับให้มาค่ะ
เราก็ไปอยู่กับพี่เซนสองคนอย่างนี้
ไม่ไปกันแบบเป็นสิบเลยค่ะไปกันเยอะค่ะ

ลงรูปเลยลงรูปคนเดียวเหมือนไปเที่ยวคนเดียวเลยค่ะ
ได้เจอนางบ้างไหมคะพี่โป๊ปเนี่ย
โป๊เหรอเจอล่าสุดเมื่อไหร่นานแล้วเหมือนกันอะ
แบบไปถ่ายหนังสือมั้งนานแล้วอะ